ทุกผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็หิ้วกะลอนน้ำมันอืม
เอาไปเติมรถจักรยานยนต์แต่มันค่ำมันมืด
มันมองไม่เห็นคุณเขียนมาสอนก็เลยจุดไฟแชคเพื่อจะส่องดู
ระดับน้ำมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูภาพนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ โอ้โห
อืม ไฟไหม้ลุกพลึบขึ้นมาครับ เสียชีวิตนะครับ
ไฟไหม้ทั้งตัวเขาแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่เติมน้ำมันอยู่ฮะ
จนไหม้วอดหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับสองทุ่มห้าสิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
ที่บ้านบางเบ้าตำบลเกาะช้างใต้บนเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ
ทั้งตัวส่วนนี้คือจักรยานยนต์ของเขาก็ไฟไหม้วอดหมดเหมือนกัน
ส่วนผู้ตายก็คือนายรัตนาชัยนะครับ ในรัศมีสักห้าเมตรของศพกับจักรยานยนต์ที่ถูกไหม้เนี่ย
ไฟไหม้หมดฮะ จอดอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับ ค่ะ
ข้างบ้านของผู้ตายครับคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็เห็นนายรัตนาชัยฮิ้วกาลอนน้ำมันบรรจุน้ำมันเบนซิน
เอาไปเติมรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่นะครับก็เห็นว่าช่วงที่เติมอยู่เนี่ย
ผู้ตายก็ได้จุดไฟแชคขึ้นมาเหมือนกับต้องการจะส่องดูว่า
ระดับถังน้ำมันที่น้ำมันเติมลงไปเนี่ยมันขนาดไหนแล้ว
เพราะว่าจุดนั้นมันมืดด้วยนะครับช่วงนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่รถจักรยานยนต์
มีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง ก่อนที่ไฟเนี่ยจะลามไปไหม้เสื้อผ้า
แล้วก็ร่างกายของนายรัตนาชัยอย่างรวดเร็วนะครับ
เขาก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือนะเรียกคนที่อยู่ใกล้เนี่ยมาช่วยกันดับไฟนะครับ
ชาวบ้านก็มาช่วยแต่กว่าจะเอาถังดับเพลิงขนาดเล็กมาฉีดพ่นดับไฟให้ได้เนี่ย
มันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่านายรัตนาชัยเขาเสียชีวิตแล้ว
น้าของผู้ตายบอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้หลานชายรักแล้วก็ห่วงมาก
แต่ที่ผ่านมาก็เคยห้ามอยู่ไม่ให้เอาไปขี่นะเดี๋ยวมันจะมีอุบัติเหตุนะครับ
แต่ก็คิดไม่ถึงว่าไอ้ที่เตือนเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยมันไม่เกิดไง
แต่มันมาเกิดเรื่องตอนที่อยู่บ้าน แล้วเอาน้ำมันจะไปเติมรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
โทรไปบอกเขาเขาก็โทรไปบอกผม
ผมก็เอ๊ะ ไฟไหม้อพาร์ทเมนต์ไฟไหม้ลานจอดรถ
แล้วเขาบอกว่ารถฟ่ำผมก็เอ๊ะรถฟ่ำเราจะรถได้ไง

คิดว่าเด็กเด็กข้างบ้านเด็กข้างบ้านเพราะมันมีรถเหมือนกันไง

ผมสันนิษฐานว่ามาจะไม่สตาร์ทรถ
เราก็ต้องจุดไฟแชคส่องดูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย

จะไม่ไม่เกิดระเบิดขนาดนี้ได้

สิ่งที่เราได้ฟังกันเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกเล่า
นะฮะยังไงก็ต้องไปสืบสวนให้สิ้นสงสัยกันนะครับ
เดี๋ยวต้องไปสอบสวนเพิ่มเติมก่อนว่าสาเหตุที่ไฟลุกไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
แล้วก็ได้สอบปากคำญาติกับคนใกล้ชิดกับคนที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้วประมาณสิบปากนะครับ
ยังไม่พบประเด็นต้องสงสัยที่จะนำไปสู่การฆาตกรรม
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นจากไฟแชคที่จุดเพื่อจะส่องสว่างนั่นแหละ
พอมันเกิดประกายไฟเกิดขึ้นมันก็ทำปฏิกิริยากับน้ำมันในถัง
ก็เกิดไฟลุกไหม้แล้วก็ระเบิดขึ้นนะครับ
แต่ก็จะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
เพื่อหาสาเหตุการตายนะครับ